ไปส่องสนามการเมืองกันต่อครับไปดูกันหน่อยครับ
พรรคขนาดกลางที่มีสสอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเวลานี้เนี่ย
ระบบการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบสูตรหารร้อย
จะส่งผลกระทบต่อพักเหล่านี้แบบเต็มๆด้วย

ระบบเลือกตั้งสองใบสู่ฐานร้อย
ส่งผลสะเทือนให้พักขนาดกลางและขนาดเล็กอยู่ยาก
หรือขั้นไปต่อก็ลำบากมากขึ้น
เช่นพักเสรีรวมไทยและพักชาติไทยพัฒนา
ที่เคยได้คะแนนนิยมกว่า แปดแสน และกว่า เจ็ดแสน คะแนนรอบที่แล้ว

จะเหลือสอสอบัญชีรายชื่อแค่พักละสองคน

ไม่ได้สอสอบัญชีรายชื่อเลยแม้แต่คนเดียว

เคาะชื่อท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรค
เข้าชิงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งเดียว

ประกาศพร้อมสู้ศึกกับทุกพักทุกเวทีดีเบต

แก้ไขรัฐธรรมนูลแบบฉบับบรรหารโมเดล
เหมือนที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว

แต่ว่าการทำงานตลอด สาม ปีกว่าที่ผ่านมา
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

และสิ่งที่พวกเราชาวชาติไทยพัฒนาได้ทำมา

ผมเชื่อมั่นว่าในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้
นะครับแคนดิเดตของพรรคชาติไทยพัฒนา

อันนี้รับประกันทุกเวทีทุกดีเบต
พรรคชาติไทยพัฒนาไม่มีถอยครับ

ยังเห็นเฉพาะตระกูลการเมืองบ้านใหญ่ในสองจังหวัดภาคกลาง

และสะสมทรัพย์ในจังหวัดนครปฐม
ส่วนภาพลักษณ์ของพักยังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่มีกระแสบวก

บุกจับข้าราชการระดับอธิบดีซื้อขายเก้าอี้
ในยุคที่รัฐมนตรีชื่อวราวุฒิศิลปะอาชา

นำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ที่ติดตามตรวจสอบการทุจริตอย่างแข็งขัน

มีชื่อของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ติดอันดับหนึ่งในห้า

คือตัวผู้สมัครระบบเขตที่ยังไม่โดดเด่น
หากต้องการตัวเลขสอสอเท่าเดิมสิบที่นั่ง
หมายถึงต้องได้คะแนนบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นถึงแปดเท่าตัว
ในทางปฏิบัติถือว่าเป็นไปได้ยากมาก
สำหรับสถานการณ์ขณะนี้

ใต้ปีกในสุวัสดิลิปตะพันลบ
อดีตขุนพลโคราชของพักชาติพัฒนา
แม้รอบนี้โคราชจะมีที่นั่งสอสอเพิ่มขึ้นเป็นสิบหกคน

ยังต้องเจอศึกหนักไม่แพ้การเลือกตั้งปี สองพันห้า

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ที่มีนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบเฉพาะเจาะจง

แต่ในสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร

นักวิเคราะห์การเมืองคาดการณ์ว่าหากรอบนี้
พักชาติพัฒนากล้าได้สอสอมากกว่าเดิมคือสามที่นั่ง
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน